ครั้งแรกคือมั่นใจว่าเออเกินร้อยแล้วแต่ตอนนั้นเริ่มถอยลงมาแล้ววะเริ่มถอยลงมาว่าไม่มีความมั่นใจว่าจะเจอ คือห้าสิบห้าสิบตอนนี้เอาพูดตามความจริงเลยใจที่คิดตอนนี้นะ ยังห้าสิบอยู่ เลยนำกำลังไป
ประมาณสี่คนเป็นชาวบ้านที่ชำนาญในพื้นที่ ก็ขึ้นประมาณเป็นเวลาประมาณสองทุ่ม
ก็ไปถึงจุดที่บอกนี่คือเราจะไปลงจุดที่เขาเขาแจ้งมา ก็พอดีไปพบพระ รูปนี้ ประมาณสิบกว่ากิโลครับสิบห้า
โลขึ้นไปก็กินหยวกกล้วยแหละหยวกกล้วยกับหวายป่าตรงนี้แหละ แกก็อิดโรยแล้วอิดโรยหน่อย แต่พอได้กินข้าวกินอะไรก็ก็ รู้สึก
ก็ดีขึ้นนะผมก็เลยพาแกเดิน ดีใจจนพูดอะไรไม่ออกเลยวะ ขอบคุณทุกหน่วยงานที่ ติดตามให้ ถามว่าผ้าเหลือง นี่คือ หลวงตาเด็ดตัวเป็นๆนะครับที่หายตัวไปนานนับหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวผมว่าเบิ้งเนี่ย
นะนี่คือภาพปฏิบัติการ ที่ นี่คือ
ตาเด็ดตัวเป็นๆนะครับ นะครับและนี่คือ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอน
คือภาพของความดีใจ เกิดขึ้นนะครับใน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนที่
เราได้ข่าวก็ได้ข่าวพร้อมกับคุณผู้ชมนะคะ
เพียงแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมจำได้
เราคุยกับช่อเพชรเนี่ยนะคะก็คือลูกสาวเนี่ย
ลูกสาวทำใจแล้วว่าพ่อไม่น่าจะอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็จริงแล้วคือหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ

ก็ได้ติดต่อกับทนายทนายรณรงค์อยู่ตลอดนะคะ

ว่าคือคือต้องเจอสิคือถ้ายังไม่ได้เจอ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

เราก็งงว่าอะไรแปลว่าอะไรคือเจอหยวกกล้วยตอนนั้นนะ

เข้ามาคุยกันตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วว่าเขาเจอเบาะแสที่
ที่คนในพื้นที่ไปเจอมาก็คือเขาเจอหยวกกล้วย
มีคนเนี่ยเอาหยวกกล้วยหยวกกล้วยนี่คือแกนของกล้วย
คือตัดกล้วยแล้วก็เอาเปลือกออกเหลือแต่เนื้อข้างใน
แล้วเอาไปต้มใส่หม้อเพื่อกิน
คือชาวบ้านตรงจุดนั้นที่เขาไปเจอเนี่ย
ที่หม้อที่เขาเจอเนี่ยเจอเพราะว่ามันมีคนชาวบ้านเหมือนกันนี่แหละ
เขาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายตรงตีนเขาตรงยอดเขา
เขาเอาหม้อเปล่าไปทิ้งไว้
แล้วเขาเห็นว่ามันมีคนเอาไปต้มหยวกกล้วยกิน
เขาก็คิดว่าไม่รู้ว่าคนแบบไหนที่ต้องกินหยวกกล้วย

เพราะอุปกรณ์ที่ชาวบ้านเข้าไปทิ้งไว้
คือเขาไม่ได้เขาไม่ได้ใช้ทำหยวกกล้วยกินแน่
แค่หม้อเปล่าหนึ่งใบ แค่นั้น

ใช่แล้วเขาเห็นว่ามันมีรอยการกินกล้วยป่า
มีรอยการเอากล้วยป่ามาต้มกิน
ดูเหมือนกับว่าไม่มีอาหารกิน
แต่ข้อมูลชุดนี้ได้มาจากหลังจากที่
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหกเขาลงพื้นที่ไป
คือหนึ่งในสองข้อเรียกร้องที่เราขอให้ทางท่านช่วยก็คือ

แล้วปรากฏท่านบอกว่าตรงนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจ
ก็เลยจัดชุดชาวบ้านสิบคน

แต่ไม่นึกว่าจะไปคืนนั้นแต่ก็ถือว่าไวดี
คุณผู้ชมคะตอนที่ได้คุณผู้ชมเห็นภาพข่าวว่า
พบกับหลวงตาหรือจะเรียกหลวงพ่อก็แล้วแต่
ก็คือดีใจว่ายังอยู่แต่ก็เห็นสภาพสู้ผอมมาก
มันเป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าตอนจบของเรื่องมันทำให้เรามีความสุขไปด้วย
คือหลวงตาอยู่ในสภาพที่รอการรอความช่วยเหลือ
หลังจากที่ปฏิบัติการค้นหาของหน่วยงานมันหยุดไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
คนที่คนที่คงจะโล่งใจไม่แพ้กันคืออดีตพระอำนาจ

เดี๋ยวเราจะคุยไล่เรียงทีละลำดับเดี๋ยวนั่งคุยพร้อมกันก่อนนะคะ
เราจะคุยกันกับพระสมเด็จคงกระพันธ์ก่อนนะคะ
หลวงพ่อสวัสดิ์เอ้ยหลวงพ่อนมัสการค่ะ

หลวงพ่อแข็งแรงดีแล้วนะคะตอนนี้

กินข้าวได้เองตามปกติแล้วใช่ไหมคะ

เอาเลยไม่ไม่บ่บ่เป็นไร ค่ะ

หลวงพ่อเนี่ยออกไปจากวัดวันที่สิบเจ็ดธันวาคม
เขาเจอหลวงพ่อเนี่ยตอนที่ขึ้นเช้าตรู่ของวันที่สิบเก้ามกราคม
ตอนที่เขาไปเจอเนี่ยนะคะ

ตอนที่เรานั่งรออยู่เราได้ยินเสียงคนตะโกน
ได้ยินเสียงฝีเท้าคนได้ยินอะไรก่อนไหมคะ
ก็เขาเข้าไปปักทงกันนะ
เขาขึ้นอยู่บนผ้าเขาส่งเข้า
คุยกันอยู่บนผ้าบังทรงพ้นจุดประทัด

แล้วผมขึ้นไปสองคนกับหลวงพี่นาค

แล้วลงพินาศขึ้นไปหนี่ผม

ผมขึ้นไปตามหลังแล้วผมขึ้นไปตามหลวงพี่นาฏบอบอทัน
ผมก็เลยแพ้ออกไปออกเรียบข้างไปทางตะวันตก

หวังว่าอีออกทางแล้วก็อีกลับมาวัด

มันมันบ่เป็นอย่างนั้นคราวนี้มันเลย มันแผ่ไปทางทิศตะวันขึ้นทิศเหนือพุ้น อ๋อมัน
มันไปคนละทางกับที่เราจะไปใช่ไหมคะ

หลวงพ่อเอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาคุยวันที่หายนะ
แต่เอาวันที่คนไปเจอเราก่อนตอนนั้นหลวงพ่ออยู่ในถ้ำใช่ไหมคะ

ผมก็นั่งดังไฟอยู่

ครับนั่งดังไฟแล้วก็อีต้มอีอีต้มยวกโกยกิน
เพราะผมบ่มีข้าวสารนะ อ่า
หลวงพ่อตอนที่เขาไปเจอนี่มันดึกมากแล้วนะคะ

เอาไปเจอผมในถ้ามันตีตีสี่ครึ่ง

คือมัน เอาเดี๋ยวเขาเจอเขาเจอกี่โมงตีสี่เหรอคะ

ข่าวมันมีทั้งตีหนึ่งครึ่งตีสองตีสามตกลงเจอประมาณตีสี่

ก็ถามคนที่คนเข้าที่ไปเจอผม

ครับจากกี่ทุ่งกี่ยามแล้วอย่างเงี้ยเขาก็ตี
ครึ่ง ค่ะหลวงพ่อที่หลวงพ่ออยู่เนี่ยมันมันมันเป็นถ้ำถ้ำที่อยู่บนเขาห้วยน้ำไซใช่ไหมคะ

ถ้ำเนี่ยหลวงพ่อเข้าไปอยู่ในถ้ำอยู่ลึกไหม
ไม่ลึกถ้ำปืน

แล้วกำลังเขาเรียกเลยนะก่อไฟอยู่ใช่ไหมคะ

เรา ตอนนั้นคือเราเพิ่งตื่นหรือว่ายังไม่ได้นอนคะ ตื่นแล้วนอนแล้ว
แล้วก็เพิ่งตื่น อ่าแล้วเราได้ยินเสียงคนตะโกนเรียก
หรือว่าเขาเข้าไปเจอตัวหลวงพ่อเลยคะ ผมได้ยินเขาคุยกันว่า
ใครมาพันยวกกวยมุนอุ้ยจุยแท้งั้น แล้วพอดีเข้าซองไฟซ้ายอ๋อ ค่ะ
องติดโงนหินใหญ่หน้าหน้าถ้ำผมก็ว่าขนนะ อ่า
พอดีเข้าก็คุยกันเฮียวเฮาเฮียวเฮา ผมก็ลุกขึ้นมาดูก็เม้นแท้ๆเม้น
เมนขน อ่า แล้ว ใช่คนที่หมู่บ้านหลวงพ่อปะคะ
คนที่หมู่หมู่บ้านผมนะ อ่ารู้จักกันเลยใช่ไหมเจอหน้าแล้วรู้จักเลยใช่ไหม
ครับก็ญาติพี่น้องกันนะแนว อ๋อ หลวงพ่อ คือ ตอนที่ไปเจอเนี่ย
เรารู้รู้คืนรู้วันไหมคะว่าเราเราไปหลงอยู่ทั้งหมดกี่วัน
ตอนนั้นรู้ตัวไหมคะ มันก็ครบเดือนนึงกับอีกสองวันแล้ว
หลวงพ่อนับวันด้วยใช่ไหม อ่าอันนั้นข้างข้างนั่นเสียงหลานหรือเปล่าฮะ ครับ
ครับ ค่ะ หลวงพ่อคะ ประมาณสักเดือนกับอีกวันสองวันเนี่ย ครับ
หลวงพ่อกินแต่หยวกกล้วยเหรอ ครับยอดหวาย หยวกโกยหัวปีสามอย่างนี่ละ ไอ้
อ่าหัวปีหยวกกล้วยหยวกหวายถูกไหมคะ อ่าหลวงพ่อในข่าวบอกว่าหลวงพ่อเนี่ย ครับครับ
มีไฟแชคไปห้าอันทำไมพกไปทีเดียวห้าอันคะมันเอกใจอะไรป่ะคะ
ผมมีไฟแช็กไปห้าอัน ผมเรียกไฟแช็กกลับมาวัดนี่ตัวเดียวอันอันเดียว
อีกสี่อันใช้หมดแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ นึกยังไงวันนั้นถึงเอาไปถึงห้าอันคะ ครับ
ธรรมดาผมด่าเอาติดย่ามอย่างนี้ทุกทีนะไป อ๋อติดย่ามไปอยู่แล้วใช่ไหม ครับ
ค่ะหลวงพ่อก่อไฟก่อไฟเป็นอยู่แล้วใช่ไหมคะ อ่า หลวงพ่อ ครับ
ถ้ำนั้นเนี่ยที่เขาบอกว่ามันมีหม้ออยู่มันมีมุ้งอยู่เนี่ย
คือในถ้ำเนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรอยู่บ้างคะ มีหม้อสองลูก มีจานห้าใบ อ่า
มีซ้อนสองคัน อ่าแค่นั้นนะโยม ค่ะ อ๋อมีทับพงทัพพีอะไรไหมคะ ค่ะ บอ มีที่
มีมีแต่ซ้อนสองคัน มีเสื่อมีมุ้งไหมคะหลวงพ่อ มีมีมุ้งสองปาก
มีผ้าห่มสามผืน มีหมอนลูกนึง ค่ะ ค่ะ
หมดแค่นั้นแล้ว หลวงพ่อไม่เคยมาที่เขาลูกนี้เลยใช่ไหมคะ บอ ผมบ่ฮู้จักจักตรงไหน
จะมีคนเขาเอาของมาไว้เอาสัตว์มาเลี้ยงที่ถ้ำ
หรือแถวแถวเขาลูกเนี้ยเคยรู้ไหมคะ บอกเหมือนกันอืม บอก

หลวงพ่อคะที่มันที่มันทำให้งงมากเลยแล้วอธิบายลำบากมากคือว่า
ตอนแรกที่ช่อเพชรเขาเขาตามหาหลวงพ่อเป็นเดือนเลยนะคะ
ช่อเพชรเขาก็บอกกับนักข่าวเขาบอกเขามั่นใจว่ายังไงหลวงพ่อไม่ไม่หลงผาขี้ควายแน่
หลวงพ่อไปหลงได้ยังไงคะ ผมก็บ่

คือตอนนั้นเราอืม

ทางที่ขึ้นไปกับ อดีตพระอำนาจเนี่ยทางนั้นเป็นทางที่ขึ้นประจำไหมคะ
ผมบ่เคยขึ้นจากผีทางไปกับลุงลุงพินาศนะ

คือ ทางที่ไปขึ้นกับดิฉันเรียกตามแล้วกัน
ทางที่ไปขึ้นกับพระนาฏเนี่ยคือทางที่มันชันชันป่ะคะ

ก็ลุงพินาศแกบอกว่ามันไกลดีมันมันมันถึงไหว

ผมก็เลยตามแกตามแกประธานผมเมยจัดหมดกำลัง
ผมก็เลยแผ่ไปทางตะวันตก

ตั้งแต่นั้นมานั้นจำอะไรไม่ได้จากยางแล้ว
เดินลงอย่างเดียววอยวอยไปเถอะ
ไปถึงที่ว่าบอลอยู่แท้ๆนะ
หลวงพ่อทางที่ค่ะทางที่ไปกับกับพระนาฏเนี่ยคือทางที่หลวงพ่อไม่ไม่เคยใช้เลยใช่ไหมคะ

ไม่เคยเลยแต่ว่าตอนนั้นพระนาฏบอกว่าใกล้ดีใกล้ดีก็ขึ้นไปด้วยกัน
ทีนี้พระนาคเขาเดินเร็วกว่าเราเดินตามไม่ทันเราเลยเราเลยหัน หลังกลับ ใช่ไหม ครับ อืมเขา
เขาเดินเร็วก็เฮาเขาเดินช้ากว่า

ทีนี้พอเราคือแล้วเราได้เรียกหลวงได้เรียกพระนาฏไหมคะบอกรอด้วยรอก่อนไม่ทันได้เรียกกันไหมคะ
ผมบ่ได้ยังมีแต่หลวงพี่นาบอกว่าตามตามผมมาเด้อหลวงพี่ เดี๋ยวผมมีขึ้นไปขี่ขึ้นล่วงหน้าไปก่อน
ผมพาไปห้าเด็กน้อยก็แค่นั้นนะ
อ้าวแล้วทีนี้อ่าอย่างที่บอกคือพอตามกันไม่ทันเสร็จแล้วที่ตัดสินใจกลับคือว่าไม่รู้ ทางหรือว่าเหนื่อยคะ ผม
ผมเหนื่อยแล้วผมตัดสินใจอีลอกกลับกุฏิกลับวัด

แต่ผมไปบ่ถูกไปว่านั่นเลยเดินขึ้นไปทางบนบุญเพราะมันแปลนมันเป็นทางโล่งๆไปเลย
ผมก็เดินตามทางไปติ๊ก
พอถึงสามแปหลงลิ้วไปเลย

พอเดินเดินไปแล้วคือหลงแล้วใช่ไหมคะ

เห็นแต่ต้นไม้เนอะไม่มีทางให้เดินแล้วใช่ไหมคะ

ค่ะหลวงพ่อหลวงพ่อแล้วในข่าวเนี่ยบอกว่า
หลวงพ่อเจอผู้ชายสองคนหน้าคล้ายกัน
ใส่เสื้อหนังสีเข้มยังไงคะ

เจอจริงจริง เจอสอง ครับ
คนพร้อมกันเลยเหรอคะ ครับ ประมาณสัก

ผ่านมาประมาณสักสามสี่ชั่วโมงที่เราหลงอยู่ก็เจอผู้ชายสองคนนะ

แล้วผู้ชายสองคนนี้เขาทำอะไรอยู่คะ
ก็เห็นเขายืนอยู่
เขายืนยืนคุยกันอยู่

ก็บ่ได้สนใจผมผมก็บ่ได้สนใจเขา

แล้วเขาแต่งตัวยังไงคะสองคนนี้ค่ะ

แต่งผ้าสูทดำเลี่ยมนะ
ผ้าเขาก็บ่เป็นผ้าธรรมดาอย่างผ้าเฮา
เป็นยังไอ้ อ๋อ ไอ้ไอ้ไอ้
ผ้านั่งหุ้มเบาะรถนะ
เหมือนเหมือนหนังหุ้มเบาะรถใช่ไหม

ผมนี่ผมผมยาวพุนปะหลังพุนผม
ผมยาวถึงหลังเลยเหรอคะ
นะผมยาวปลาลั่นทั้งคู่

ชุดเดียวกันดำหมดทั้งตัวเลย
แล้วกางเกงเหมือนหนังรถมอเตอร์ไซค์ด้วยไหม
คือกันทั้งเสื้อทั้งกางเกง
แล้วเขามีเขามีย่ามเขามีเป้อะไรพกมาด้วยไหมคะ
เขามีเขามีเป้คนละใบ มีดคนละเล่ม
แค่นั้นนะ ปืนป้าหน้าไม้เขาเขาบ่มีปืน

มีดมีดยาวไหมคะหลวงพ่อ มีดมี
แล้วได้แล้วหลวงพ่อคุยกับเขายังไงคะ

ค่ะ ก็มีแต่เขาบอกให้เดินตรงไปให้เดินตรง
ไปเรื่อยๆหากอีไปถึงถ้ำเอง

เขาเดินตามหลังผม อ่า
ให้เดินตรงไป เดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอถ้ำ อ่าเขาบอก แล้วเขาก็เดินไปด้วย
แต่เขาเดินตามหลังแต่ก็บอกทางไปตลอดใช่ไหมคะ ทีนี้ตอนที่หลวงพ่อไปเจอถ้ำแล้วเนี่ย ครับ
สองคนนี้ ไปที่ไปจนถึงถ้ำกับหลวงพ่อไหมคะ อ้าวแล้วไปไหน บอ ไปส่งแค่
ยังบ่ถึงถ้ำอยู่ประมาณพุ่นนะ ประมาณถ้ากะเป็นเฮาเดือนเก้า
เห่าเก้าเดือนก็ประมาณร้อยเก้า ร้อยเก้าพุ่นนะนะ คือประมาณสัก
ก่อนถึงถ้ำประมาณร้อยเก้าเนี่ยสองคนนี้หายไปแล้วเหรอคะ ครับ
หลวงพ่อรู้ตัวได้ยังไงว่าเขาหายไป ครับผมหันมาดูก็ว่าก็บ่มีเข้าแล้ว
เขาเขาไม่เขาไม่ตะโกนบอกด้วยใช่ไหมอ้าวหลวงพ่อไปแล้วนะไม่มีเหรอคะ
อ่าบอกบอกบอกบอกเลย อ่าหลวงพ่อตั้งแต่เจอผู้ชายสองคนนี้นะคะ
จนกระทั่งจนกระทั่งเขาหายตัวไปเนี่ย
หลวงพ่อเดินกับเขานานแค่ไหนคะ อ๋อก็นานอยู่นะ
เป็นชั่วโมงบ่ คุณน่ะประมาณครึ่งวัน
ก็มืดแล้วสิ ใช่ไหมมืดแล้วยังคะ
บ่บ่มืด อ่าไม่ครึ่งวันเหรออ้าว
ไหนบอกเจอเขาตอนบ่ายสามน่ะ เจอตอนบ่ายสามนี้
มาถึงถ้ำมันประมาณสี่โมงกว่าๆสี่โมงเกือบสี่โมงเย็นนะ
เดินอีกชั่วโมงเดียวถึงถ้ำ อ่าแล้วเขาหาย ครับ
ทางมันเดินง่ายตอนนั้นนะตอนที่เข้ามา อ่า
ข้ามาถ้ำเนี้ยเดินง่ายเดินแป้น อ่าแล้วแล้วระหว่างที่เดินกัน
ร่วมชั่วโมงเนี่ยนะคะก่อนเขาหายตัวไป
ระหว่างทางคุยกับสองคนนี้ไหมคะ ไม่คุยกันอ่า ป่า ฮะ
เขาก็ไม่ถามอะไรหลวงพ่อเลยใช่ไหมคะ เขาก็บ่ถามอะไร
ผมก็ไม่ได้พูดไม่ได้คุยอะไรกับเขาอะ
หลวงพ่อสองคนนี้หน้าตาเป็นไงคะ โอ้ยหน้าตาขาวแจ่มใส
ผิวขาวเหรอ ผิวขาวโอ้ยขนสะอาดสะอาดโอ้ยโยม
ผิวขาวผิวขาวหน้าหน้าสองคนนี้เหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันเลย ลูกแฝด เหมือน เออกำลังจะถามหลวงพ่อค่ะ
คือเหมือนนี่คือเหมือนแฝดเลยใช่ไหม ครับ ผิวขาว
หน้าตาหน้าตาเป็นคนไทยไหมคะ หรือว่าหน้าตาเป็นแบบ คนไทยเฮานี่แหละฮะ เป็นคนไทย

ถ้ำแต่ว่าเขาหายไปก่อนเราจะถึงถ้ำสักประมาณร้อยเก้า
ครับ อ่าพอหลวงพ่อไปอยู่ในถ้ำหลวงพ่อไม่ได้มีโทรศัพท์ติดตัวไป
ใช่ไหมคะ อ่า มีนาฬิกาติดตัวไปบ่ บ่มี บ่บ่มี อืมหนังกาก็บ่มี
ทีนี้พอไปถึงถ้ำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เห็นแล้วว่ามันมีของอยู่ในนั้น
ใช่ไหมคะ ตอนตอนนั้นเนี่ยคิดว่า พักคืนเดียวแล้วเดี๋ยวลองเดิน ครับ
กลับไปหาทางกลับบ้านหรือว่าอยู่แล้วเดี๋ยวรอคนมาช่วยดีกว่า
ตอนนั้นคิดอะไรคะ คิดหน้าใจ

กลับแหละแต่กลับไม่ถูกแน่ๆใช่ไหมคะมีแต่ป่าเขา อ่า กลับบ่ถูก กลับสามครั้งก็ลงสามครั้งนะ
เคยลองพยายามเดินหาทางกลับเหมือนกันใช่ไหมคะ
ลองพยายามอยู่สามวัน อ๋อ หลวง
หลวงพ่อคะ เดี๋ยวขอพักโฆษณาแป๊บเดียว
เดี๋ยวช่วงหน้าขอกลับมาคุยกันต่อ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมเป็นไปได้ยังไงที่จะไปหลง
เอาล่ะแต่เข้าใจแล้วว่าคือขึ้นคนละทางนะคะ
แต่ทีนี้ตอนไปอยู่มันลำบากยากแค้นแค่ไหน
คิดไหมว่าจะมีคนตามไปเจอเดือนกว่า
คิดไหมว่าคนยังจะหาเราอยู่เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้า
เดี๋ยวกลับมาคุยกับหลวงพ่อใหม่นะคะ
แล้วนี่ค่อยโทรค่อยโทร หลวงพ่อถือสายไว้เลยถือสายไว้ก่อนได้เลยค่ะ
ค่ะ สักครู่ค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวก่อนไปสนทนากับหลวงพ่อนะคะเอาทนายรณรงค์ค่ะ
คือทนายรณรงค์เนี่ยอยู่อยู่จนเจอกว่าจะกลับมาเนี่ย

เพราะว่าเรี่ยวแรงไม่มีแล้ว
คือมันก็ต้องให้พักฟื้นนะ

ค่ะคือ พอทราบเนี่ย

คุณช่อเพชรก็บอกว่าหลวงตาแบบเพลียมาก

คิดว่าทั้งกำลังใจกำลังกายมาหมดแล้ว
หลานอยู่ใกล้มากได้ยินเสียงกรี๊ดหลานตลอดเลย
นะคะหลวงพ่อยังอยู่ในสายนะคะ ค่ะหลวงพ่อ อยู่ครับอยู่
คะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่เขาไปเจอเราเนี่ยก็เนี่ยกิน
อยู่สองสามอย่างที่หลวงพ่อบอกใช่ไหมคะครับไปไปเอามัน
มีมีมีดติดตัวไปเหรอคะหลวงพ่อ ครับผมมีมีดติดติดตัวตาม
สองสองเล่ม อ่าหลวงพ่อก่อไฟเป็นอยู่แล้วใช่ไหมคะคน
หาของป่านะใช่ไหมคะแล้วก็ทำอาหารอะไรกินเองอยู่แล้ว
มันมีแหล่งน้ำใกล้ใกล้เหรอคะครับมันมีแหล่งน้ำอยู่ข้างข้าง
ถ้ำนะ อ๋อเป็นเหมือนแบบลำทานหรือเป็นน้ำตกคะ เป็น
ลำธาร หลวงพ่อตอนที่เราเข้าไปอยู่ในถ้ำเรารู้ไหมคะว่า
ถ้ำที่เราไปอยู่อะคือเขาลูกไหนเรารู้จักไหมคะ บ่บ่รู้จักเลยโยม คือ
นึกไม่ออกเลยใช่ไหมคะ หลวงพ่อ มา หลวงพ่อคะขอกลับมาที่ระยะ นึกบ่ออกเลย ลืมไปหมดลงไปหมดละ
ทางก่อนตอนที่หลวงพ่อบอกว่า พระนาฏเนี่ยชวนขึ้นทางชัน
ของผาขี้ควายนะคะที่เราเชี่ยวชาญมากแต่ว่าไปขึ้นทาง
เราไม่เคยขึ้นเลยครับตลอดชีวิตไม่เคยขึ้นทางนั้น
เลยใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ถ้าฟังจากช่อเพชรช่อเพชรบอก ครับ
ว่าหลวงพ่อหาของป่ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วบ้านก็
อยู่ตรงนั้นเขาทั้งลูกเนี่ยไม่น่าหลงอะค่ะครับผม
ก็คิดอย่างนั้นนะแต่ว่าผมลงได้ ผมก็ยังงงคือกัน
โยม คือเราเราไม่เจอทางที่เราเคยคุ้นเคยที่แบบจะ
ไปบรรจบกันเลยใช่ไหม ค่ะแล้วถ้าสมมุติเราเทียบ บ่บ่
นะคะหลวงพ่อถ้ำที่หลวงพ่อไปอยู่กับ ผาขี้ควายที่
เราคุ้นเคยเนี่ยหลวงพ่อพอจะกะระยะทางได้ไหมคะว่า
เขาสองลูกเนี้ยห่างกันแค่ไหนคะ กะกะบ่ถูก กะบ่
ถูกประมาณอ่าประมาณชั่วโมงนึงเนอะหลวงพ่อเอ้ยไม่ใช่
สิไม่ใช่ชั่วโมงหนึ่งต้องต้องบวกที่หลวงพ่ออยู่รูปเดียว
ด้วยใช่ไหมคะ สี่ห้าชั่วโมงได้ หลวงพ่อแล้วถ้ำที่ ครับ
ว่านี้เนี่ยนะคะสูงจากพื้นพื้นดินสูงสูงกว่าพื้น
ดินเยอะไหมคะ คำนะ ติดดินบ่บ่ได้สูงบ่ได้สูง
ก็ดินติดกับพื้นดินที่เราเดินนี่ละ
ขึ้นตันหัวเขานี่เขาก็สับฟากเอาทำเป็นพื้น ทำพื้น อ๋อหลวงพ่อ
ยังเห่าปูพื้นบ้านเขาเนี่ย ค่ะเดี๋ยวถามใหม่ถามใหม่
ถ้ำเนี่ยถ้ำเนี่ยถ้ำเนี่ยมันอยู่ตีนเขาหรือมันอยู่ยอดเขาคะ
บ่ได้อยู่ยอดเข้าอยู่ในอวมหรืออยู่อยู่ตีนเข้าที่มันเป็นอวม
เป็นความคือกับน้องให้น้องนาเขาเนี้ย
เหมือนอยู่ตรงซอกเขาอย่างนี้เหรอหลวงพ่อ
ครับ ครับอยู่อยู่พื้นราบ อยู่พื้นราบบ่ อ่า
อยู่อยู่เหมือนบ้านหลวงพ่ออยู่เหมือนที่วัดตั้งเลยใช่ไหมคะ
อยู่อยู่คือกับที่บ้านอยู่บ้าน อ่าอยู่คือกับที่บ้าน อ่า
ผีลาบลาบอย่างนั้นแหละ อ่างั้นแสดงว่าตอนที่หลวงพ่อหลงกับตอนที่ผู้ชายสองคนนี้พาหลวงพ่อไปก็เหมือน
หลวงพ่อค่อยๆเดินลงเขามาเรื่อยๆใช่ไหมคะ แต่ทิศมันหลงไปจากทางบ้านทางวัดแค่นั้นเองเนาะใช่ไหมคะ ครับ พอพอลงนี้เดินคลองไทยโยม เดินดิ้วบ่เมยบอแล้ว มันเดิน

ยามออกจากถ้ำนะไปห้าทางกลับบ้านนะ
มีไข้ปวดหัวอือ

ค่ะฉันได้คือที่ทำหยวกกล้วยหยวกไผ่อะไรเนี่ยฉันได้หมด

กินได้ ถ้าเป็นยวกกล้วยนี่ผมต้มทีละสองต้น
อืม ล้มทีนึงนะ
หลวงพ่อคะหลวงพ่อพกอะไรติดไปในย่ามบ้างคะ
มีแต่มีดสองเล่มไฟแก๊สห้าตัว

ผมเอาตังค์ติดตัวไปเจ็ดพันหนึ่งร้อยบาท
โอ้โหทำไมทำไมหลวงพ่อพกปัจจัยไปเยอะจังคะหรือว่าก็ติดติดติดย่ามไว้อย่างนี้แหละ
ครับผมด่าติดยามคอยอย่างนั้นนะ
หลวงพ่อ ตอนที่มันผ่านไปแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยนะคะ มีมีมีกลัวบ้างไหมคะ
อืม

บ่ย้านบ่กลัวแล้วคือคือ คือกับเฮาอยู่อยู่บ้านเฮาเนี้ย

คุยนั่งคุยกับญาติกับโยมอย่างเงี้ย
ไม่มีใครผ่านมาแบบได้ยินเสียงคนคุยกันแววไกลไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่เคยได้ยินเลยใช่ไหมคะตลอดเดือนนี้
บ่บ่กลางกลางวันแค่บ่บ่ได้ยินนะ
หลวงพ่อได้ออกมาตะโกนนอกถ้ำบ้างไหมคะ
เหมือนแบบเผื่อใครเขาแบบอยู่ใกล้จะได้ยินเสียงเราเพราะในเขามันเสียง
ตะโกนตะโกนจนแล้วอีบ่งไปเหี้ยวมีแห่งตะโกนแล้ว

โอ้ยบ่มีใครได้ยินนะ
หลวงพ่อตอนที่อยู่ในถ้ำนี่อย่าหาว่าอย่างนี้เลยนะคะ
คือแบบต้องนั่งสมาธิสะกดใจตัวเอง
แบบนี้บ้างไหมคะมันเป็นเดือนนะคะ

คิดอะไรบ้างตอนนั้นแต่ละวันแต่ละวันคิดอะไรบ้างคิด
คิดแต่ว่าจะหาทางกลับบ้านนะจะทำยังไงดี
ว่าถ้าห้าทางกลับบ้านไม่ได้เนี่ยอีหมีผู้มีคน
ถ้ามีญาติโยมขึ้นมาพบมาเจอก็คงบ่บ่ตายต้องได้กลับบ้าน
หลวงพ่อคิดไหมว่ายังไงคนต้องมาสิเพราะว่าในถ้ำมันมีของคนใช้นี่
คิดไหมคะว่ายังไงก็ต้องมีคนมาแหละ
คิดยังไงผมก็ต้องว่าต้องมีคนมา

ผมคิดนะเดโยม ถ้าครบกำหนดที่ว่าผมอีได้กลับ
ต้องมีคนขึ้นมาเห็นผม ผมคิดอย่างนั้นนะ
หลวงพ่อ ขอกลับมาที่ผู้ชายสองคนนี้ก่อน ครับ
ครับ อืม หลวงหลวงพ่อคิดว่า เขาน่าจะเป็นคนพื้นที่ไหมคะ

อืมเขาคนอยู่บนเขาเนี้ย
แต่บ้านเขาจักอยู่ตรงไหนเขาก็บ่บอก
เดี๋ยวนะคือเสียงเรียงน้ำเขาก็บอกอะ
ตกลงหลวงพ่อได้ได้คุยกับเขาบ้างไหมนะ

มีแต่เขาเดินตามร่างผมมีแต่ชี้ให้ผมนะ

ให้เดินตรงไปข้างหน้าสิติ๊ก
ผมนะห่างกันพุ่นนะประมาณสามเมตร
บ่ได้อยู่ติดกันยังเฮาคุยกันนะ

เขาจะพาหลวงพ่อไปถ้ำเขาให้หลวงพ่อ

ก็คือคนไทยเฮานี่นะแต่ว่ามันบ่แม่น
แต่บ่แม่นคนแถวบ้าน อ่า บ้านเฮา

กำลังงงนึกคำถามไม่ออกว่าสองคน

หลวงพ่อขอย้อนกลับมากว่าเดิมก่อน

ตกลงที่หลวงพ่อจะขึ้นไปกับพระนาฏเนี่ย
คือเขานิมนต์ขึ้นไปปักทงชัยใช่ไหมคะ เขาเขาบ่บ่นิมนต์บ่ได้นิมนต์ผม ผม
ตั้งใจขึ้นไปสองคนก็หลวงพี่ เอาแล้วจริงๆงานนี้เขานิมนต์ใครอะคะ เขาเอาเขานิมนต์แค่ไปแค่สามองค์เขาขึ้นไปก่อนแล้ว อ่า แล้วผมกับหลวงพี่นานี่อีก

ลงลงพินาศสวนสวนผม

ก็ลงพินาศแกว่าไปส่งคนเนี่ยเป็นเป็นงูกันไงเอ
เป็นหมู่กันเป็นเพื่อนกันไปเป็นเพื่อนกัน

หลวงพ่อตกลงหลวงพ่อกับหลวงพี่น่านี่เคยทะเลาะกันหรือเปล่าคะเนี่ย

ข้าวก็กินยั้งกันไปยุงโยกันนั่งรถก็นั่งรถไปคันเดียวกันนะ

นั่งรถไปด้วยกันจะไปทะเลาะกันได้ยังไง

อ้าวแล้วแล้วที่หลวงพ่อเคยไป
เหมือนกับไปบ่นให้ลูกสาวฟัง
ว่าเคยมีปากมีเสียงกันเนี่ย
ที่ทางครอบครัวหลวงพ่อเคยรู้ว่ามี
มียืมสตุ้งสตางค์กันแล้วก็ทะเลาะกันนี่

เราเคยเราเคยเล่าไหมคะหลวงพ่อ

บ่ได้แชทได้คมอะไรกันจากที

คือหลวงพี่นาฏกับหลวงพ่อเนี่ยไม่เคยทะเลาะกันเลยใช่ไหมคะ

แล้ว พระนาฏเนี่ยเคยยืมเงินไหม

สองสามครั้ง ครั้งหนึ่งไม่เยอะเนอะห้าสิบ ครับ
ครั้งนึงก็ยืมไปร้อยนึงก็ซ้าย
แล้วแล้วไม่เคยมีปากมีเสียงหรือทวงเงินอะไรกันนะ
บอบอบอ อะอะงั้นหลวงพี่น่านเนี่ยไม่มีปัญหากันอะแล้วกับรูป อื่นมีไหมคะ ครับ
บอกคนอื่นก็บ่มี อ่าแล้วมีรูปอื่นยืมเงินไหมคะ
มีมีมีมีร่องร่องพี่กุ้งคนนึง ยืมเยอะไหม
อืมหลวงพี่หลวงพี่กุ้งยืมครั้งเดียว อืม อ๋อ
ยืมทีเดียวยืมไปร้อยนึง แกก็เอาคืนให้ละ
มีใครเคยยืมหลายหลายพันไหมคะ นี่ บ่ ถ้าว่าเป็นพัน
นี่ผมก็บ่มีให้อะ แต่ว่าร้อยร้อยสองร้อยเนี่ย
พอมีให้ยืมอยู่ อ่าตอนอ่าที่ผ่านมาไม่มีให้เข้าใจค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เขาจะรู้แล้วว่ามีเงินหลายพันติดย่ามนะหลวงพ่อ
หลวงหลวงพ่อคือ ตอนที่หลวงพ่อหายไปเนี่ย
ทั้งทั้งภรรยานะแม่บุญศรีนะกับช่อเพชรเนี่ย
ร้อนใจมากนะคะแล้วก็กลัวหลวงพ่อจะโดนทำร้าย
ทีนี้ก็คิดว่าข้อมูลที่ช่อเพชรกับแม่บุญศรีที่ได้มาว่าเคยเห็นทะเลาะกันมีปากเสียงกันใหญ่โตอ่า
อ่าพระนาฏเนี่ยเคยมาทำท่าทำทีแปลกเนี่ยนะคะอ่า
หรือว่าพระรูปอื่นด้วยเนี่ยนะอันนี้ได้คุยกับลูกสาวกับ
กับแม่บุญศรีหรือยังคะ บ่ บ่ได้พูดบ่ได้คุยให้เข้าฟังนะ
ยังไม่ได้อธิบายกันเลยเหรอคะสองวันนี้ บ่บ่พอ
เพราะว่าผมบ่ได้ผิดได้พออะไรกับใครนะ อ่า
ไม่ได้มีไปคุยอะไรให้เขาฟังเขาอ่าอ่า
ไม่ได้มีเรื่องอะไรกับใครนะหลวงพ่อ ค่ะหลวงพ่อ ครับ
แล้วหลวงพ่อเคยบ่นไม่สบายใจ อยากจะศึกและให้ลูกสาวฟังไหมคะ
บอ ผมคิดว่าผมผมตั้งใจว่า ถ้าบวชผมอีบวชโจรไปพุ่นนะ
ถ้าว่าตายคาผ้าเลี้ยงได้ยิ่งดีผมคิดของผมอย่างนั้น
กะบวชตลอดชีวิต อ่า หลวงพ่อพอออกมาจากถ้ำเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ครับ
ออกมาแล้วก็อยู่ในการรักษาของหมอแล้ว
คุณหมอบอกไหมว่าสุขภาพตอนนี้หลวงพ่อมีปัญหาอะไรบ้าง
ยังต้องรักษาอะไรอีกไหมคะ อ่าบ่บ่บ่มีปัญหาแล้วรอฟังแต่ว่า อีอีติดเชื้อมาลาเรียบ่อะไรบ่นะรอ ฟังจาก จากครูก็ให้กลับวัด อ่า อ๋อ

นี่ลูกหลานอยู่กันเต็มหมดเลย

เสร็จแล้วเนี่ยพอออกจากโรงพยาบาลก็จะไปอยู่ที่วัดเหมือนเดิมนั่นแหละ

ค่ะเอ๊ะหลวงพ่อได้เจอ พระนาฏยังคะ
สึกไปแล้ว ใช่ใช่ใช่
ใช่ หลวง หลวง อ่า หลวง พระนาฏบอกไหมทำไมสึก

ก่อนหน้านี้รู้เรื่องของพระนาฏมาก่อนไหมคะ
หมายถึงว่าตอนที่พระนาฏยังเป็นพระอยู่เนี่ยรู้ไหมว่าพระนาฏยังไง
รู้ว่าเขาเป็นยังไง
แล้วผมก็มันมันก็บอกเกี่ยวอะไรกับผมอะ

เอาล่ะก็คือจนถึงตอนนี้สุขภาพดีขึ้นเรื่อย
แค่ตรวจเชื้อมาลาเรียถ้าไม่มีก็เดี๋ยวกลับไปจำวัดเหมือนเดิม
แล้วก็จบปัญหาแล้วเรียบร้อยสงสัยทั้งแม่บุญศรีกับช่อเพชรก็คงฟังตอนที่ฉันสนทนาธรรมกับหลวงพ่อนี่แหละค่ะ

ยืมก็ยืมกันห้าสิบบาทร้อยหนึ่งแล้วก็ได้คืนแล้ว
หลวงพ่อจะจะเอาเงินติดย่ามไว้อย่างนี้ตลอดเลยเหรอคะ
นี่รู้กันทั่วประเทศแล้วไงว่าหลวงพ่อมีตั้งหลายพัน
ค่ะเป็นห่วงค่ะเป็นห่วงก็เลยบอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อก็เก็บให้มิดชิดดีๆก็แล้วกันค่ะ
หลวงพ่อยังไงก็ ขอบ ขอบพระคุณมากค่ะที่ให้ข้อมูลนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะได้คุยกับลูกสาวนะคะ

ครับเอา ครับครับอ่าเดี๋ยวคุยกับลูกสาวก็ได้ ค่ะอ่าเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราวางสายกับทางนู้นก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวต้องโฆษณา

ตกลงแล้วมันคือความเข้าใจผิดล้วนเลยเหรอที่ทั้งภรรยาและลูกสาวได้รับข้อมูลมา
ก็ตามข้อมูลที่เขาได้มาเขาก็สงสัยไปแต่ตามที่เขาได้ข้อมูลมา

แสดงว่ามันคือความเข้าใจผิดทั้งหมด

แต่เอาอย่างนี้นะคะเท่าที่เราจำได้เนี่ยที่ช่อเพชรเคยเล่าให้ฟังหรือแม้กระทั่งแม่เนี่ย
คือคนเล่าให้ฟังเนี่ยไปทางเดียวกันหมดเลยนะ

ข้อมูลก็เอาไปสอบเข้าไปในสำนวนทั้งหมดเลย
จนกระทั่งวันหลังสุดเนี่ยที่ในรายการที่เราคุยกับช่อเพชรว่าแบบ
คือเราถึงขนาดคิดว่าเอ๊ะหรือเดี๋ยวครอบครัวเนี่ยก็น่าสงสัยด้วยนะ
มีเรื่องประกงประกันไหมกับอีกแบบนึง
หลวงพ่อไปอยู่ที่ไหนไม่อยากให้คนในครอบครัวรู้หรือเปล่า
หลวงพ่อไม่ได้ไปไหนแล้วหลวงพ่อบอกคำเดียวว่าหลงป่านี่แหละครับ
คือตอนคุยกันแรกอยู่ในพื้นที่ก็คือหลงจบ
ครับก็หลวงพ่อบอกแล้วว่าหลวงพ่อหลงไม่ได้จะหนีหรือจะไปไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใคร
ไม่มีน้อยอกน้อยใจมีปัญหาหนีความวุ่นวายไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ หลงเนี่ยนะก็สั้น ทั้งหมด
หลงล้วนคุณผู้ชมถ้าจำข้อมูลนี้ได้นะคะ
เป็นข้อมูลที่ทางผู้กำกับสพนครไทยเป็นคนบอกเรานะคะ
ว่าจากการสอบก็คือว่าพาไปขึ้นอีกทางหนึ่งแล้วก็หลงกัน
แต่ทีนี้สิ่งที่ทำให้ช่อเพชรและแม่บุญศรีไม่เชื่อ
เพราะทั้งลูกของเขาลูกนั้น หลวงพ่อไม่น่าหลง
ใช่ครับ จนกระทั่งเราได้ยินจากปากหลวงพ่อเมื่อสักครู่นี้ว่า
มันไม่บรรจบกับไอ้ตรงที่มัน มันเคยเจอสักที
ครับ ครับ อะขออีกคำถามหนึ่ง ผู้ชายสองคนชุดหนังเนี่ยใคร
เจ็ดวันแรกเขาไปค้นแล้วเขาไม่เจอหลวงพ่อ

ต้องบอกอย่างหนึ่งกว่าเขาจะมีปฏิบัติการ
ไปค้นหารอบที่สองนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ

ส่วนใหญ่ยืนยันว่าเคยค้นหมดแล้ว

จนกระทั่งมันเจอการค้นรอบที่สองถึงได้เจอ

ในหลายคดีบางจุดเคยไปค้นแล้วมันไม่เจอ
แต่ไปรอบสองรอบสามมันอาจจะเจอก็ได้
แล้วมันก็เป็นปฏิหารว่าหลวงพ่อรอความช่วยเหลืออยู่
ขออีกนิดนึง ตกลงผู้ชายชุดหนังสองคนที่เป็นฝาแฝดกันเนี่ยใคร

ในพื้นที่มีคนพูดไหมตำรวจทหารพี่
ส่วนใหญ่เขาจะเชื่อว่าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขากันมาช่วยบอกทาง
คือเห็นว่าเป็นจีวอนมาเนี่ยเป็นผ้าเหลืองมาไม่อยากให้ตายในในป่า

นั่นคือสิ่งที่เขาเชื่อกันว่าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขามากันมากันทั้งคู่
แล้วก็พาไปตรงจุดนั้นซึ่งมีข้าวสารอยู่มีหม้อหุงข้าวอยู่

เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับช่อเพชรนะคะ

ทันทีที่เจอเราบอกเลยเดี๋ยวไปขอโทษอดีตพระอำนาจด้วย

บอกโอ้โหเขาบอกนี่คนเขาก็ไปสงสัยเขาว่าเขาฆ่าหลวงพ่อเนี่ย

ไม่ทีนี้ได้กลับไปถามไหมคนที่มาบอกแม่กับช่อเพชรอะ

ว่าตอนที่ไปบอกแม่และช่อเพชรน่ะ
แล้วก็บอกว่ามีคนเห็นมีคนได้ยินมีคนรู้เรื่องเนี่ย

ซึ่งคนที่เขาอ้างถึงเนี่ยพอไปสอบปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

นั่นคือหลังจากที่ไปสอบหลังจากผ่านมาแล้วประมาณเกือบเดือนนะนะ
ก็มีการไปสอบปากคำทุกคนที่เขาพูดถึงมาเลยว่าใครพูดอะไรยังไงบ้าง

ทีนี้ถ้าสมมุติเราดูนะคะคุณผู้ชมคือหายไปตั้งแต่สิบเจ็ด
ธันวาคมแล้วจริงแล้วก็พอเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ย

ผมก็ไม่อยากจะไปว่าอะไรท่านเยอะ

ก็เลยไปสอบใหม่หลังจากที่ผมเข้าไปถึงได้มีการสอบ
เขาไปแจ้งตั้งแต่ก่อนปีใหม่ถูกไหมคะ
เขาไปแจ้งประมาณ เพราะมันเกิดกลางเดือน ไปแจ้งประมาณวันที่ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดไปแจ้งว่าว่าหลวงพ่อหาย
แล้วเรื่องมันหายไปนะเรื่องนี้หายไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่ตอนที่ยังมีข่าวอยู่หลังปีใหม่
ใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนั้นที่เราสัมภาษณ์ช่อเพชรเสร็จสัมภาษณ์ภูมิกับ
ข่าวมันก็ลงไปใหม่แล้วก็กลับขึ้นมาตอนที่ทนายรณรงค์ไปรับทำคดีอะ เดี๋ยว ครับก็คือ
สรุปรายละเอียดทั้งหมดมันอยู่ตอนไหน?
คือรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยที่เขาเล่ามาเนี่ยมันไม่ได้เข้าไปในสำนวนคดีไม่ได้มีการสอบปากคำพยานไว้
พยานหลายปากไม่ได้ถูกสอบปากคำก็เลยกลายเป็นว่าทางกองบัญชาการภาคหกต้องมาทำเองทั้งหมด
ทำนับหนึ่งใหม่หมดเขาก็สอบของเขาไปแยกส่วนกับท้องที่เลย
แล้วเห็นมีไปมีเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เอา เขาเตรียมไปค้นเพื่อค้นหาแล้วว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนบ้าง
แล้วข้อมูลได้จากใครคะที่ถึงไปทิศนั้นถึงไปถ้ำนั้นได้ข้อ
เชื่อว่าทั้งหมดที่มาเนี่ยมาจากกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหก ชี้จุดให้ทหารเข้าไปค้น
เดี๋ยวนะก่อนที่จะมารอบที่มาลองที่ส่วนกลางนะที่ไปที่กองปราบแล้วก็อยากร้องผบทบเนี่ยคือตอนนั้นในพื้นที่คือหยุดค้นหายัง
หยุดค้นหาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับคือตอนตอนตอนที่มากองปราบเนี่ยมันผ่านมาประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก วันเขาค้นแค่ประมาณช่วงสัปดาห์แรกก็คือเจ็ดวัน
ซึ่งตอนที่ชาวบ้านลงพื้นที่กันหมดเลยแล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยาน อบตอะไรที่ลงกันหมดนะนะ

ก็คือคือที่หลวงพ่อเขาใช้ไฟแชคเหลืออันสุดท้ายเนี่ย
คือถ้าไม่ไปค้นรอบนี้มันก็จะไม่มีไฟแชคใช้แล้ว
แต่ว่ารอบนั้นที่ทุกฝ่ายไปช่วยกันปูพรมหาก็เคยผ่านไปที่ถ้ำนั้นแล้ว
ไปแล้วก็ไม่เจอไงฮะ
ซึ่งต้องบอกอย่างหนึ่งว่าพอเจอเสร็จแล้วเนี่ย
ครอบครัวเขาก็ไปขอโทษทุกคนที่เขาสงสัยหมดเลย
ทั้งพระในวัดทั้งคนภายนอกทั้งหมดเลย
แต่นั่นในขณะเดียวกันคนที่ไปให้ข้อมูลกับครอบครัว ครับ
ก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับตำรวจ
เอาละค่ะคุณผู้ชมหมดเวลาของรายการนะคะขอบคุณทนายรณรงค์นะคะ
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมฟังข้อมูลไปทั้งหมดนะคะ
ซึ่งส่วนของพระเองก็ยังไม่มีใครถูกกล่าวหา
ถ้าจะโดนก็โดนเฉพาะตัวเรื่องยาเสพติด
สงสัยนะฮะแต่ว่าต้องบอกอย่างหนึ่งว่าอดีตพระอำนาจเองดีใจที่เจอหลวงพ่อ
ดีใจที่ยังมีชีวิตอยู่คือดีใจหลายๆอย่าง

คุณภาคภูมิและคุณเขมมาสอนรออยู่สวัสดีค่ะ